เงาะเป็นเหตุทำให้ลูกค้าต่อว่าแม่ค้าอย่างหนักเลยนะครับ
เพราะว่าลูกค้าไปเห็นป้ายที่ปักไว้เพื่อจะขายเงาะ
เขียนว่าเงาะโลละยี่สิบ มองไกลๆใช่ไหม
มองไกลบอกว่าเงาะโลละยี่สิบ
โอ้โหรีบพุ่งเข้าไปซื้อเลยถูกอะซื้อสักโลสองโล
พอดูใกล้เขาเขียนคำว่าครึ่งไว้เล็ก
กลายเป็นว่าครึ่งโลยี่สิบบาทเท่ากับหนึ่งโลก็สี่สิบบาท

ด่าทอแม่ค้าอย่างหนักจนเกิดเป็นคลิปนี้ที่เผยแพร่ในโลกโซเชียล
คนได้ดูแล้ววิพากษ์วิจารณ์สองด้านนะครับ
นั่นตัวผู้เจ้าอย่าซื้อเอาขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้
อย่าซื้ออย่าเสียเปรียบเรา
นี่คือการล่อเขียนว่าครึ่งโล ยี่สิบ ถ้าก็ต้องขึ้นป้ายว่าสามโลร้อย อ่าเพราะว่า

ลูกค้าก็มาตำหนิแม่ค้า
บอกว่าทำไมเขียนป้ายแบบนี้

ทำไมเห็นไกลมันเหมือนโลละยี่สิบ
แต่พอเดินเข้ามาใกล้เขียนว่าครึ่งโล
ตัวครึ่งมันทำไมเล็กนิดเดียวมองไม่เห็น
นี่เข้าข่ายหลอกลวงกันหรือเปล่า
คือลูกค้าเขาก็ตำหนิติเตียนไปนะฮะ
แล้วก็ลักษณะเหมือนไม่พอใจอยู่แล้วล่ะครับ

ก็มีคนมาแสดงความคิดความเห็น
สองด้านก็คือ หนึ่ง ด้านที่บอกว่าลูกค้าทำถูกแล้ว

เพราะว่าก็อยากจะให้แม่ค้าเขาเขียนป้ายให้ชัดเจนหน่อย
ส่วนอีกด้านหนึ่งก็บอกโหทำไมต้องไปต่อว่าแม่ค้าอย่างหนักเหมือนกัน
แม่ค้าเขาก็อาจจะมีพื้นที่เขียนคำว่าครึ่งแค่นั้นเอง

กระดาษไม่พออะไรอย่างนี้คือมีความคิดความเห็นสองทางนะฮะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐของเราลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง
ก็ทราบว่ารถขายผลไม้คันที่อยู่ในคลิป
จอดขายบริมถนนบริเวณหน้าสำนักงาน
พื้นที่การศึกษายะโสธรเขตหนึ่งจังหวัดยะโสธร
ส่วนคุณแม่ค้าก็คือคุณสมหมายบุญเติมเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
แม่ค้าบอกว่าคนที่อยู่ในคลิปไม่ได้ลงไปซื้อของเลย
ไปถึงก็มาตำหนิอย่างเดียวเหมือนที่เห็นในคลิป
มีสามีเป็นชาวต่างชาติคอยถ่ายคลิปไว้นะครับ
ส่วนตัวแม่ค้าเองดิฉันก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรเธอไป
แต่ก็เสียความรู้สึกมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะไม่ได้หลอกลวง
ลูกค้ามาซื้อก็บอกกันตามตรงแหละฮะว่าโลละสี่สิบบาทนะครับ
ส่วนคนที่มาด่าทอมาตำหนิติเตียนไม่เห็นได้เป็นลูกค้าเลย
ฟังเสียงของแม่ค้าขายเงาะหน่อยครับ
ตอนที่เขาเข้ามาตอนแรกเขาตั้งใจจะมาซื้อไหม
ไม่มาซื้อ อ่า ไม่มาซื้อ

ไม่มาซื้อแต่พาผัวฝรั่งมาแบบว่า

แล้วเรามีความรู้สึกยังไงที่ ถูกนะครับ

ความรู้สึกตอนนั้น ก็เสียความรู้
ส่วนลูกของแม่ค้านะฮะก็เล่าให้ฟังบอกวันเกิดเหตุเนี่ย
คือวันอาทิตย์ที่สามมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองครับ
เวลาประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ขณะนั้นตัวผมไปทำธุระมีคุณแม่ขายของอยู่คนเดียว
แล้วแม่ก็มาเล่าให้ฟังนะฮะบอกว่ามีผู้หญิงลงมาจาก
รถไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ไม่เห็นว่าเคยจะเป็นลูกค้ากันมาก่อนเลย
ลงมาก็เอะอะโวยวายเสียงดังเลยนะฮะ
แถมยังมีการยุให้ลูกค้าคนอื่นเนี่ย
ไม่ซื้อของไม่ซื้อเงาะไม่ซื้อลองกองไม่ซื้อผลไม้
ที่รถของตัวเองนะครับ
โดยบอกว่าเงาะเขียนราคาติดไว้ครึ่งโลยี่สิบบาท

แต่คำว่าครึ่งมันตัวเล็กเกินไปเขาก็โวยวายแบบนี้
แล้วก็มาหาว่าแม่ผมไปหลอกลวงลูกค้า
ตอนแรกผมก็จะให้แม่ไปแจ้งความ
เพราะเหมือนเป็นการตั้งใจหมินประมาทนะ
ส่วนสามีของผู้หญิงที่ถ่ายคลิปซึ่งเป็นชาวต่างชาติเนี่ย
ผมก็รู้สึกแย่รู้สึกเสียใจเหมือนกันนะ
คุณพงธรบอกว่าตอนนี้โหลดคลิปเหล่านี้มาเก็บไว้

แต่ผู้เป็นแม่คือไม่อยากจะเอาความ

ผู้เป็นแม่บอกลูกเราเอาเวลามาทำมาหากินดีไหม
ก็รู้สึกแย่นะครับ แล้วก็สำหรับ เรื่องความเนี่ยผมก็ไปแจ้งความก็ยอมความเรียบร้อยก็ไม่อยาก ค้าความ ก็แค่ทำ
หากินถ้าป้ายราคาผม เห็นแล้วคุณอ่านแล้ว เราไม่พอใจไม่ซื้อก็ไม่
เป็นไรครับ ผมก็บอกราคาก่อนเสมอว่ามันโลละเท่าไหร่ ครับ ครับ ตอนนี้ก็คือเงาะโลละสี่สิบ โลละสี่สิบผมบอกก่อนตลอดครับ
กิโลหนึ่งร้อยบาท ใช่ครับ เขียนตัวใหญ่แถมบอกบอกนั่นเลยค่ะ เขาลงมานี่คือผมบอกเลย บอกเลยว่าโลละสี่สิบบาทครับ เอา กี่โลครับ บอกทุกครั้งครับ บอกก่อนที่จะซื้อจะสั่ง แล้วก็บอก บอกลูกค้าทุกคน ไม่ว่าไม่ยิ่งคนนี้ กิโลหนึ่งสี่สิบบาท สามโลร้อย ใช่ครับ สามโลร้อยครับ ครับบอก
แต่ที่เราเขียนไว้ลองกองครึ่งครึ่งโลนี่คือเป็นการเรียกร้องจุดสนใจ
ครับก็เป็นการตลาดครับ เราก็เขียนตัว
ตัว ครับก็เขียนตัวใหญ่ไม่ได้ซ่อนอะไรเลย ครับ
นี่แหละฮะเขาก็บอกว่ามันก็เหมือนเป็นเทคนิคการตลาดแหละนะฮะ
แต่เขาก็เขียนไว้ว่าครึ่งอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เรื่องนี้วิพากษ์วิจารณ์เป็นสองด้านแหละครับ
จากนี้ผู้สิทธิ์ข่าวพยายามจะไปสอบถามข้อเท็จจริงของฝ่ายที่โพสต์คลิปนะ
นะครับแต่เบื้องต้นก็ทราบว่าเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐแห่งหนึ่ง
อยู่ในพื้นที่จังหวัดยะโสธรนี่แหละฮะ
ตอนนี้ติดอบรมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะครับ